เรื่องเกี่ยวกับทองแต่คนละมุมเลยนะ
เมื่อกี้จะชิงทองใช่ไหมครับคุณวรพรน้องคนนี้ที่ร้อยเอ็ดเก้าขวบ
ปูปูอะไรตกอยู่บนถนนปู่จอดรถครับ
เป็นสร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาทครับบอกปู่เอาไปคืนเจ้าของเถอะ
เด็ก เก้าขวบคุณผู้ ชม นะฮะ คนดีทำดีแล้วก็คนที่ทำของหายก็มีน้ำใจครับ ค่ะ อืมค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับเวลาประมาณสิบนาฬิกา
น้องออมเก้าขวบไปกับปู่คือนายเรืองเดชจุมมนตรีนะครับ
พากันจะไปที่ตู้ฝากเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่งริมถนนเทวาพิบาลตะบนในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ขากลับออมบอกปูปูปูหนูเห็นของตกที่ถนนนะคะนะครับปู่ก็จอดรถลงไปดู
มันเป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือขออภัยสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาทครับ
เก็บมาสิเก็บมาเอาไปไหนเอาไปให้ตำรวจฮะ
บันทึกประจำวันไว้เพื่อรอให้เจ้าของมารับ
ต่อมาเมื่อวานี้ที่เห็นอยู่นี้ครับ
ร้อยตำรวจเอกหญิงพัทราวดีบุตรนนท์
ท่านรองสารวัตรอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดไปที่สภ.เมืองร้อยเอ็ดเพื่อแจ้งความและลงบันทึกประจำวันว่าเธ
เนี่ยทำสร้อยข้อมือทองคำหายครับพนักงานสอบสวนนะครับตรวจสอบพบว่าหลักฐานที่ตำรวจหญิงท่านนี้เอามาแจ้งตรงกับที่พลเมืองดีเอามาฝากไว้
ก็ทราบว่าตำรวจหญิงท่านนี้แหละคือเจ้าของตัวจริง
วันนี้น้องออมกับคุณปู่ครับก็เลยมาส่งมอบสร้อยข้อมือทองคำ
คืนให้กับตำรวจหญิงท่านนี้โอ้โหตำรวจหญิงท่านนี้ดีใจมากครับ
คือไม่คิดว่าจะได้คืนเร็วขนาดนี้นะครับเธอยังไงฮะ
โอ้โหตอนแรกนอกจากจะเสียของแล้วใช่ไหม
บอกว่าไม่เป็นไรเธอขอมอบเงินสดห้าพันบาท
ให้เป็นทุนการศึกษากับน้องออมครับ
พอดีลงมากำลังจะออกไปขับรถออกไป

ตอนแรกว่านึกว่าไม่ใช่ก็เลยวนกลับมา
วนกลับมายังไงนะ ครับวนกลับมามาหยิบหยิบทองขึ้นมาครับกลัวแบบว่าเจ้าของทอง มีความรู้สึกว่ากลัวแบบว่า ใช่ครับเป็นกังวลครับ เขาจะเป็นกังวล

ข่าวของคุณวรพรกับข่าวนี้คนละมุมเลยฮะ